บนท้องถนนแต่อันนี้เป็นศึกของรถเมย์ รถเมย์สายในตำนานสายแปด ค่ะ
มีเรื่องกับสายหนึ่งเก้าหนึ่งมีการเฉียวชนกัน
ทีนี้ตอนเคลียร์เนี่ยมีฝั่งหนึ่งมีท่อแป๊บมาด้วยคุณผู้ชม
แต่เป็นฝั่งไหนลองดูฮะ
อย่าเก่งอย่าเก่งเรียกประกันมาเคลียร์เรียกประกันมาเคลียร์เลย เรียกประกันมาเคลียร์ ถ่ายถ่ายทะเบียนไว้ทะเบียนไว้ ถ่ายทะเบียนไว้ หนึ่งเก้าหนึ่งนะคะหนึ่งเก้าหนึ่งนัก
งเหลือเกิน นักเลง

นักเรียงละเกิน
มึงเปิดประตูให้กูแล้วมึงก็ปิด ถ่ายทะเบียนเลย

คล่อมเลนมาเลยค่ะคล่อมเลนมาเลย
เรียกประกันมาเคลียร์
คล่อมเลนมาเลยนะคะหาเรื่องด้วยค่ะถือรถ
ถือแป๊บมาตีเลยถือแป๊บมาตีด้วย

คุณอย่าเล่นพั่วดีกว่าถ้าถ้าถ้ามันผิดตามนี้คุณก็ไปตามนี้คุณอย่ามา
นักเลงเลย มันติดรถพ่วง มันติดรถพ่วง กูตั้งใจกูเห็น กูบีบแต่มึงยังไม่หลบเลย เอาเลยเรียบ
เป๋ารถเมย์ของสายแปดนะเขาก็ถ่าย
วันที่สามสิบเมษาครับแถวปากซอยลาดพร้าวสี่สิบแปด
สายแปดกับสายหนึ่งเก้าหนึ่งเฉียวชนกันคนขับสายหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย
เป็นคนที่ถือท่อแป๊บลงมาครับ
แล้วก็ท้าทายให้คนขับสายแปดลงมาเลยลงมาเลย
ให้ลงมาเคลียร์กันแต่ฝั่งกระเป๋ารถเมย์ของสายแปดไม่ยอมมาสิ
เถียงกลับด้วยบอกอย่าเก่งเข้ามาเลยอย่าเก่ง

จากนั้นจะเห็นว่ากระเป๋ารถเมษายหนึ่งเก้าหนึ่ง
มีช่วงหนึ่งพยายามจะดันคนขับสายหนึ่งเก้าหนึ่งให้เดินกลับไป

แต่สายแปดก็ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมใช่ย่อยนะ

เดินตามลงไปถ่ายคลิปแล้วก็บรรยายว่าเนี่ย
สายหนึ่งเก้าหนึ่งขับคร่อมเลน
พอเฉียวชนกันก็ถือท่อแป๊บลงมาขู่จะทำร้ายด้วย
เอาละทีมข่าวไปที่อู่รถเมย์สายแปดย่านแฮปปี้แลนด์ครับ
ไปพูดคุยกับนางนวมลสมสะอาด
เป็นนายท่าอู่สายแปดแฮปปี้แลนด์
เธอก็เล่าแบบนี้ว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ยนะ
มีการพูดคุยกับคนขับรถเมย์คันที่เกิดเรื่องแล้ว
ก็เล่าว่าจุดเกิดเหตุมันเป็นช่วงที่มีการก่อสร้างครับ
ทำให้ช่องการจราจรมันถูกบีบไง

แล้วรถเมย์สายแปดอยู่ช่องทางซ้าย
ขับไปก็มีซาเล้งอยู่ข้างหน้า
สายแปดก็เลยต้องเบี่ยงออกขวาครับ
ตอนนั้นคนขับรถก็มองกระจกแล้วว่า

แต่ปรากฏว่ารถเมย์สายหนึ่งเก้าหนึ่งโผล่มาพอดี

แล้วก็ขับเฉียวกระจกข้างไป

มีการปะทะกันแล้วต้องจอดรถมาเคลียร์กันสิ

สุดท้ายคู่กรณีเรียกประกันมาเคลม

ทางคุณนวมลที่เป็นนายท่าอู่สายแปด
ก็ยืนยันว่าคนขับรถจริงมารยาทดีนะ
ส่วนบทลงโทษก็คงต้องแล้วแต่ทางขอสมกว่า
จะเรียกมาชี้แจงหรือมีบทลงโทษอย่างไรต่อไปครับ

ทีมข่าวเดินทางไปยังเขตการเดินรถที่แปด
ซึ่งเป็นหน่วยรับผิดชอบของรถเมษายหนึ่งเก้าหนึ่งนี่แหละ
ทางผอเขตการเดินรถที่แปดครับให้ข้อมูลว่า

ตอนนี้อยู่ระหว่างการเรียกตัวคนขับมาสอบถามข้อได้จริง

เดี๋ยวมีลงโทษแน่นอนตามระเบียบของขอสมกนะครับ